พาคุณผู้ชมนะคะโดยเฉพาะคุณผู้ชมที่ชอบทานเห็ดเพาะทั้งหลาย
พาไปดูเรื่องลูกค้าเขาเจ็บจี๊ดในหัวใจหน่อยนะคะ
คือพูดถึงเห็ดเพาะเนี่ยดิฉันนึกถึงเวลามาทำแกงเห็ดเพาะ

ฟินฟินอร่อยมากเนี่ยนะคะ
ลูกค้าท่านหนึ่งค่ะไปซื้อเห็ดเพาะมานะคะ
เพราะว่าเขาไปเที่ยวที่สกลนครไปเที่ยวที่ภูพาน
ไปเจอเห็ดเพาะข้างทางซื้อมากะจะมาทำแกงเห็ดเพาะ

ไหล ใส่เยอะไปเหรอมันอร่อยแน่นอนนะคะ
เขาก็กะแบบนั้นจะกินแซ่บกันทั้งครอบครัวเนี่ย
แต่ว่าสรุปสุดท้ายที่ได้มาครึ่งถ้วยยังไม่ได้เลยนะคะ
อยากให้คุณผู้ชมดูคลิปคลิปนี้แล้วตอบมาว่าที่เห็นเนี่ยกี่บาทดูพร้อมกันค่ะ ค่ะ
วันนี้เราไปลำมาแล้วเราก็ไปเจอเห็ดเผาะที่เอ่อภูพาน
ภูพานมาดูสิคะร้อยห้าสิบนะคะ

ที่จริงมันก็แพงอยู่เด้ค่ะคันร้อย
แต่ว่าความอยากเนาะค่ะเนาะจะว่ามันใหญ่อยู่โอเค
ก็ว่าร้อยห้าสิบกับขนาดนี้ก็ถือว่าโอเค ข้างบนตรงๆ

ฉันว่าเธอบ้านนอกสรุปฉันคนในกรุงถือต้มติเดี๋ยวพวกเนี้ย
ร้อยห้าสิบบาท
แกงกับบ่ยิ้มค่ะ
โอ้ยแปลหน่อยสิ แปลไม่ได้อยากอยากแปลช่วงที่มันตูดตูดมากเลย
แต่มันไม่มีให้ได้ยินนะสิเอาเป็นว่าแปลเบื้องต้นเขาบอกว่า
เท่านี้ที่คุณผู้ชมเห็นหนึ่งร้อยห้าสิบเขาก็ว่าแพงแล้ว
แต่ด้วยความอยากอยากกินแกงเห็ดเพาะมากก็โอเค
ซื้อมาร้อยห้าสิบ แล้วดูสิคือกระทงมันสูงอะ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

กระทงละสองขีดหรือประมาณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
โดยที่ร้านค้าใส่กระทงเล็กเต็มพอดีนะ
ยืนยันว่าร้านของคุณพี่เต็มกระทงพอดี
แต่ลูกค้าพอมาเห็นก็บอกน้อยก็เลยขับรถเลยไป
ไปเจอกระทงใหญ่แบบเมื่อสักครู่นี้
ก็เลยซื้อจากร้านนั้นร้านคุณพี่เขาก็ไม่ได้ขาย
แต่หารู้ไม่ปริมาณเท่ากันนะคะ
ส่วนที่ปรากฏในคลิปนะคะคุณพี่ก็บอกว่า
ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเห็ดเพาะจากร้านไหน
แต่เห็นว่าเอาเปรียบลูกค้าจริงนะ

และตอนนี้เทศบาลโคกภูประกาศกำชับแม่ค้า
ปรับปรุงการขายแล้วนะคะกำชับร้านค้า
อธิบายให้ลูกค้าเข้าใจด้วยว่ามันแพง

ขอร้องอย่าโกงลูกค้าอันนี้คือเทศบาลขอร้องมานะ
ขอร้องอย่าโกงลูกค้าด้วยวิธีสอดไส้ใบไม้แบบนี้
เดี๋ยวทำให้ภาพลักษณ์การท่องเที่ยวเสียหายนะคะ
คือร้านพี่อรพินเขากระทงเป็นแบร์ไงแบนจริง
ไม่ได้แบบตั้งสูงต้องดูให้ดีนะคุณผู้ชมนะคะ
บางทีภาพที่เราเห็นพอมาเทจริงแล้วคนละเรื่องกันเลย